เมื่อเช้าท่านนายกรัฐมนตรีก็ก็เป็นห่วงมาก

ก็เลยเป็นที่มาของต้องมาวันนี้นะครับ
แต่ว่าวันนี้คงจะติดต่อยังไม่ได้นะ
ขอพบจะได้อธิบายเข้าใจว่า
จะพบกลางคืนก็ได้เช้าก็ได้เย็นก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ที่สะดวก
ไม่ต้องไปหาผมที่กทมหรอก นัด
เจอข้างนอกที่ไหนก็ได้แต่ผมจะได้มาค่อยๆคุยทำความเข้าใจเขา
ว่าไอ้ตรงนี้มัน ผมว่าเขาอาจจะ
ลืมไปอะนะลืมไปว่า
จะได้ทำความเข้าใจกัน ก็